คดีมหากราบสลากินแบ่ง สามสิบ ล้านหมวดจรูนและครูปรีชา
วันนี้ถึงชั้นของสารอุทธรณ์แล้วนะฮะ
เพราะว่าเป็นกรณีที่ทางครูปรีชาเองนะครับมีการยื่นฟ้องหมวดจรูน
ยักยอกทรัพย์แล้วก็รับของโจร
ครูปีชายังมั่นใจว่าสลากเป็นของเขา

จนผ่านศาลชั้นต้นมาแล้วหนึ่งศาลนะฮะ
สารชั้นต้นก็บอกว่าครูปีชาไม่มีสิทธิ์ในการฟ้องหมวดจรูน
เพราะว่าหมวดจรูนเป็นเจ้าของทรัพย์
ทีนี้มันก็ขึ้นอยู่ที่สารอุทธรณ์
วันนี้สารอุทธรภาคเจ็ดพิจารณาและตัดสินในคดีนี้ต่อแล้วนะฮะ
ทั้งสองฝ่ายช่วงเช้าทั้งฝ่ายของหมวดจรูน
มาพร้อมกับภรรยา แล้วก็ ทนายตั้ม เดินทางไปนะ
มาแล้วทนายตั้มก่อนหน้านี้ติดแฮชแท็กไว้แล้วว่า
วันนี้ครับมันจบแล้วครับครูปรีชาครับ
แฮชแท็กไว้แบบนี้ แล้วจบจริงไหมคะ?
ถามว่าจบจริงไหมรอฟังจากศาล
ซึ่งสารพิพากษาแล้ว นี่ทนายตั้มหมวดจรูนมีความมั่นใจ
ว่าความจริงสลากเป็นของพวกเขานะครับ
ส่วนครูปรีชาถามว่ามาไหมมาฮะก็มารับฟังคำพิพากษาของศาล
ต้องมาเพราะตัวเองเป็นโจทย์ใช่ไหม ใช่ฮะ
ทางฝั่งครูปีชาก็มามาพร้อมเจ๊พัดเจ๊บ้าบิน
แม่ใส่ชุดหล่อมาเลยมาขึ้นศาลนะฮะ
แต่ว่าทนายความไม่ได้มาเพราะทนายติดว่าความอีกคดีหนึ่ง
แต่ครูปีชาให้สัมภาษณ์เหมือนกันบอกว่าก็ไม่ได้วางแผนอะไรไว้
ไม่ได้คาดคณีผลคำพิพากษาอะไรไว้อีกแป๊บนึงขอขึ้นไปฟังก่อน
และจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับและครูปรีชายังบอกมั่นใจ
ความจริงคือความจริงสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดที่ถูกรางวัล
คือของผมผมเป็นเจ้าของนี่คือความมั่นใจของครูปีชา
หลังจากนั้นขึ้นศาลครับและเมื่อเวลาสิบนาฬิกาห้าสิบนาทีที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
สารอุทธรภาคเจ็ดกาญจนบุรีมีคำพิพากษาคุณตื่นเต้นไหมอยากฟังไหม

สารอุทธรพิพากษายืนตามศาลชั้นต้น เนื่องจากศาลอุทธรณ์พิเคราะห์แล้วเห็นว่า
โจทย์ก็คือครูปรีชาไม่ใช่ผู้เสียหายจึงไม่มีอำนาจฟ้องหมวดจรูน
ฐานว่าหมวดจรูนยักยอกทรัพย์หรือรับของโจร
คือก่อนหน้านี้ครูปีชาพยายามที่จะไปแจ้งความที่ตำรวจภูธรภาคเจ็ดใช่ไหมคะ
ตำรวจเนี่ยคือไม่ได้มีความเห็นสั่งฟ้องนะคะแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอตำรวจเนี่ยไม่มีความเห็นสั่งฟ้องแล้ว
ครูปีชาแกก็เลยไปฟ้องต่อสารเองสารเองก็มีการไต่สวนมูลฟ้อง
จนกระทั่งผ่านสารชั้นต้นแล้วก็สารอุทธรณ์เนี่ยค่ะ
สารอุทธรณ์ก็เห็นพ้องเหมือนสารชั้นต้นแหละฮะ
ก็สรุปคดีง่ายคือครูปรีชาไม่มีสิทธิ์ฟ้องหมวดจรูน
หมวดจรูนก็พ้นจากการฟ้องทั้งข้อหายักยอกทรัพย์รับของโจรเลย
ก็เป็นไปตามที่ทนายตั้มแฮชแท็กไว้เลย
มันจบแล้วครับครูปรีชาและคดีต้องไม่ดีกาด้วย
อันนี้ก็ดูกันต่อไปนะฮะว่าทางครูปีชาเนี่ย
เมื่อออกมาจากการรับฟังคำพิพากษาของศาลแล้ว
ให้สัมภาษณ์ว่าอย่างไรเพราะว่าเพิ่งจะรับฟังกันเสร็จนี่เองนะฮะ